คุณผู้ชมคะยังตามให้ต่อนะคะเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสองขวบน้องวีโอ
ที่ไปเที่ยวกับครอบครัวไปกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็ไปพักในภูวิลล่าที่พัทยานะคะ
ก็จะเป็นลักษณะที่พักที่มีสระว่ายน้ำเผลอแป๊บเดียวจริงน้องตกลงไปในสระว่ายน้ำจมน้ำเสียชีวิต
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้คือวันเกิดของน้องนะ ที่งานศพคุณแม่กับคุณพ่อก็เอาเค้กไป
บอกว่าลูกชอบเป่าเค้กวันเกิด กลายเป็นว่าต้องจัดงานวันเกิดที่หน้าโรงศพของน้องอะค่ะอืม
เป็นการจัดงานวันเกิดที่น่าเศร้าใจที่สุดนะคะ เพราะว่าเป่าเค้กวันเกิดให้กับน้องวีโอเด็กชายวัยสองขวบที่หน้าโลงศพของน้องวีโอเองที่วัดลาดปลาเค้ากรุงเทพค่ะ
ก่อนจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สอง คือถ้าน้องไม่ได้จมน้ำเสียชีวิต
วันนี้จะเป็นงานวันเกิดที่มีความสุขของน้องมากนะคะเพราะว่าน้องชอบเป่าเค้กวันเกิดค่ะ
ไม่ว่าจะไปวันเกิดใครน้องจะขอเป่าเทียนทุกครั้งเลย ครับ
ที่หน้าเค้กเป็นรูปเป็ดสีเหลืองและเป็นรูปรถยนต์เพราะว่าเป็นของเล่นที่น้องชอบมากนะคะ
วันนี้คุณแม่ของน้องนางสาววิยดาผลทวีนำแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายของโปรดของน้องมาไว้ที่โลงศพ
แล้วก็กอดเสื้อของน้อง กอดเสื้อน้องตลอดนะคะแล้วแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ส่วนคุณพ่อของน้องวีโอค่ะนายพงฤทธิ์หานเจริญพนาก็บอกว่าวันนี้เป็นการจัดงานวันเกิดครั้งสุดท้ายให้กับลูกชาย
ครอบครัวเขาเสียใจมากนะคะเสียใจมากจริงกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
มันเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้จะได้เป่าเค้กให้เขา ถ้าเกิดเป็นทุกปี ทุกปีหรือทุกที่ทุกวันเกิด
วีโอจะเป็นคนเป่าเค้กแล้วเป็นคนที่แบบต้องเป่าให้ได้
เราจะให้เขาเป่าเค้กตลอดไม่ว่าจะไปงานวันเกิดเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมหรือว่าเป็นวันเกิดคนสำคัญที่ผมไป
ก็จะให้เขาเป็นคนเป่าเค้กให้ตลอด
เพราะฉะนั้นน้องจะเป็นคนที่ชอบเป่าเค้กมาก
ทุกวันเกิดเขาต้องเป่า แต่ว่าวันเกิดเขาเขาไม่มีโอกาสได้เป่าแล้ว
เสื้อเสื้อตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะ เสียชีวิต
คือคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องวีโอบอกว่าสภาพจิตใจในครอบครัวแย่มากค่ะ
กระแสโซเชียลมีเดียโจมตีขุดคุยเชื่อมโยงการเสียชีวิตของน้องวีโอว่า
มัวแต่ถ่ายรูปมัวแต่สร้างคอนเทนต์แล้วก็โจมตีการทำงานของแม่ ครับ
กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าน้องวีโอลงเล่นน้ำตอนสี่ทุ่มมันดึกเกินไปเนี่ยนะคะ
คุณพ่อของน้องบอกว่าจริงแล้วตอนเกิดเหตุคือช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ
ช่วงเวลาที่ถูกนำมาโจมตีเป็นช่วงที่น้องเสียชีวิตไปแล้ว
เวลาที่โพสต์ภาพมันไม่ใช่เวลาที่น้องเสียชีวิตนะคะ
มีหน่วยงานของรัฐขอให้ชนะสูตรพลิกศพน้องโดยให้เหตุผลว่ายังไม่ได้ทำตามขั้นตอนทางคดีความอย่างครบถ้วน
ตำรวจก็ให้คุณพ่อคุณแม่จัดงานศพน้องให้เรียบร้อยก่อน
จากนั้นก็จะเรียกสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ